ราหน้าใหม่ที่แบบขยันจีบดรจ๋าวีเจจ๋านั่นเอง
หลายคนบอกว่าเออเด็กจะข้ามรุ่นใหญ่ว่ะไม่รู้จะได้ไม่ได้หรือยังไงนะ
จีบติดหรือเปล่าติดตามข่าวนี้ค่ะ
ถึงจะเป็นรุ่นใหญ่แต่ว่ารุ่นเล็กอย่างเราก็ต้องใจถึงนะจ๊
ต้องบอกเลยเป็นเรื่องเป็นราวที่ค้างคาใจหลายคนอยู่นาน
ก่อนหน้านี้หลายคนเห็นภาพกันเยอะเลยทีเดียวที่ฝ่ายชายเข้าไปหาฝ่ายหญิง
ในวันรับปริญญาออกมาว่าฝ่ายชายเดินหน้าขายขนมจีบ
ถึงแม้ว่าอายุอนามจะห่างกันมากก็ไม่สน

แต่แล้วความสัมพันธ์ก็ไม่คืบหน้าแล้วก็เงียบหายไปค่ะ

ว่าเป็นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็คือเมฆ

กลบความเป็นสาวของตัวเอง
เออจริงป่ะ หน้าเขาก็หวาน
เขาก็เลยบอกว่าจีบคุณจ๋าเนี่ยบังหน้า
ซึ่งเจ้าตัวก็ชี้แจงว่าเป็นเรื่องความคิดเห็นส่วนบุคคล
ห้ามไม่ได้แล้วแต่เลยละกันแล้วก็มั่นใจด้วยว่า
แมนเต็มร้อยแมนทั้งแท่งนะจ๊ะ
ส่วนเรื่องจีบสาวจ๋าเนี่ยผ่านมานานแล้ว
ถ้าจีบไม่ติดก็ต้องจบไป
ส่วนตอนนี้กำลังเดินหน้าจีบสาวคนใหม่อยู่
แล้วยังไม่พอยังเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคืออายุเขาชอบคนที่โตกว่า

เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วเป็นเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วครับผมเรื่องจีบพี่จ๋าเนี่ยครับ
เป็นความชื่นชอบตั้งแต่เด็กมั้งครับผม
ไม่ได้เรียกว่าท้อแหละครับแต่ว่า
เขาเรียกว่าไงดีอะก็เหมือนแบบ
เราจีบไม่ติดนั่นแหละโอเคเราจีบไม่ติดก็จบแล้ว

ก็ไม่นะครับผมเมื่อมันจบขึ้นแล้ว
ของสาวความสาว
สำหรับผมนะผมคิดว่าต่อให้ผมมีข่าวว่าผมเป็นสาว
หรือผมเป็นสาวจริงจริงเอ่อ
ผมคิดว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อชีวิตผมนะ
ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมเป็นสาวผมก็เปิดตัวไปนานแล้ว
ก็ชอบผู้หญิงนะครับก็น่าจะแมนแหละแมนใช่ไหมถ้าชอบผู้หญิงอะ
ผมไม่สามารถไปควบคุมให้ใครมันคิดอะไรยังไงได้
ความรักเหรอครับก็มีเข้ามาเรื่อยแหละครับผม
แต่ว่าช่วงนี้เราก็จะมาแบบโฟกัสเรื่องงาน
เปคผมไม่ได้ตายตัวนะครับผมแต่ว่าบังเอิญมากกว่า
ส่วนใหญ่ก็เป็นอายุมากกว่าครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ครบก็จีบอยู่ครับผม